โดยเฉพาะเรื่องแรกเลยนะฮะ เป็นเรื่องอะไรเอ่ย อืม
เป็นประเด็นดราม่าเรื่องนี้เชื่อว่าเคยเกิดมากับพี่เปิ้ลแล้วเหมือนกัน คุณคุณ
คุ้นเลยหนูอ่านข่าวปุ๊บหน้าพี่เปิ้ลลอยมาแวบแรกเลย
ต้องบอกว่าดราม่าแน่นอนเมื่อวานนี้
เรื่องราวของน้องกุ๊บกิ๊บนะแล้วก็พระบี้
ตอนนี้พระบี้เนี่ยบวชอยู่แต่ว่ากุ๊บกิ๊บเนี่ยอุ้มน้องเป่าเป่าไปหาพระ
แล้วปรากฏว่ามีภาพออกมาแล้วก็มีคลิปวิดีโอด้วย
ที่พระเนี่ยกำลังอุ้มน้องเป่าอยู่ด้วยเช่นกัน
หลายคนก็เลยมองว่าเฮ้ยดีเหรอมันใช่เหรอ
มีคำถามแน่นอนคือตอนนี้พระบวชอยู่
แล้วก็เนี่ยอุ้มลูกสาวตัวเองเข้าใจแหละเป็นลูกสาว

บอกว่าเกรงจะเกิดดราม่าแต่มันเกิดแล้วแหละ
ถึงขั้นบางคนถามพี่เปิ้ลอาบัติหรือเปล่าเนี่ย
ที่บางส่วนค่ะก็แสดงความคิดความเห็นว่า
น้องเป่าเองยังเล็กไม่เป็นไรหรอกมั้ง
แล้วก็เป็นเด็กอยู่ด้วยยังไม่รู้เรื่องรู้ราว
เพื่อเป็นการไขความกระจ่าง
ก่อนที่เราจะจินตนาการมโนกันไปว่ามากกว่านี้ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลยขอสอบถามไปยังแหล่งข่าว
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะ

ตามหลักพระธรรมวินัยพระสงฆ์พึงสำรวม
งดเว้นการใกล้ชิดกับคารวาสที่เป็นเพศหญิง
แต่กรณีพระบี้อุ้มลูกสาวเนี่ยน้องเป่าเป่าอายุสามเดือนค่ะคุณผู้ชม
เขาถือว่าเด็กยังไม่รู้เรื่องยังเป็นผ้าขาวบริสุทธิ์
แม้จะอาบัติจริงแต่ก็ไม่รุนแรงถึงขั้นประราชิกนะฮะ
ประชิกเนี่ยดิฉันอ่านมาไปสืบสอบความรู้มาคร่าว
เขาบอกมีอยู่สี่ประการที่จะประราชิกได้

คือมีการเสพเมถุนหรือว่ามีเพศสัมพันธ์

ไปเอาทรัพย์สินที่ไม่ใช่ของตัวเองมาเป็นของตัวเอง
เรียกง่ายว่าลักขโมยทรัพย์สินนั่นเอง
ข้อสามฆ่าคนค่ะหรือว่าทำฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ในส่วนข้อสี่คือมีการอวดอ้าง ความสามารถอุตริทั้งหลายนะครับ
แต่ว่าในของกรณีพระบี้เนี่ยไม่ถึงขั้นนั้นไม่รุนแรงนะคะ

ยังไม่รู้ถึงพระธรรมวินัยครบทุก
ข้อก็เป็นหน้าที่ของพระอุปชาหรือว่าพระพี่เลี้ยง

ก็คนที่อาจจะยังไม่เคยบวช
หรือว่าอาจจะอยู่ยังยังไม่เข้าใจเนี่ย
เขาอาจจะเฮ้ยอย่างนี้ผิดแน่นอน
ก็ต้องซัดก่อนแล้วใช่ไหมฮะ
อาจจะเมาส์กันไปได้แต่อย่างที่บอกนะครับ
อันนี้เขาถึงเวลาปุ๊บเนี่ยฮะ

ตอนเย็นเขาก็ไปปรงอาบัติได้

จำได้เรื่องพี่เปิ้ลเนี่ยเป็น Talk of the Town เลยนะ
ขนาดของพี่เปิ้ลนะฮะเป็นลูกชายแล้วคิดว่าลูกสาว
ยังกระหึ่มยัง โดนซะยับเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นน้องกุ๊บกิ๊บแล้วก็พระบี้นะฮะ
ใจเย็นๆนะครับ อันนี้เราสามารถปลงอาบัติได้ ค่ะ

เขายังไม่รู้เรื่องฮะแต่น่ารักมากเลยอะ

คือคุณแม่กุ๊บกิ๊บเขาบอกว่าเดี๋ยวจะแยกไม่ออก

เคลียร์กันไปแล้วเนาะคุณผู้ชม ค่ะ เพราะว่าเหมือนมาก ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปไปปรงอาบัติเอานะ